เท่าประเด็นนี้รักร้าวของหนุ่มพีชพัชรากับพัทธิเซียกู๊ดคุณผู้ชมหลังจากที่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะเขามีการนำภาพที่เป็นภาพระหว่างพัทธิเซียกู๊ดกับคุณโน้ตวิเศษเนี่ยออกมาแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะและก่อนที่เราจะได้ฟังหนุ่มพีชพัชราเคลียร์ถึงประเด็นร้อนแบบเต็มที่จะชี้แจง
คือพีทก็ตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉยอะนิ่งเรียบอะว่าอยากให้ทุกคนรอฟังคำตอบที่งานคืนนี้พร้อมกัน ส่วนเรื่องสภาพจิตใจก็ยอมรับนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างกระทบความรู้สึกของตัวเองพอสมควร แล้วก็ รู้สึกว่าไม่ชอบใจกับการใช้ถ้อยคำรุนแรงหรือว่าใช้โซเชียลบูลลี่กันตามใจช ค่ะ
ก็ถามว่ากระทบไหมมันก็กระทบนะ

คือผมคิดว่าทุกคนมีวิจารณญาณ
ส่วนตัวอะไรอย่างนี้ว่าแบบเออถ้าเราไม่ชอบให้ใครปฏิบัติอะไรกับเราก็อย่าทำ
เพราะว่าเราอยู่ด้วยพื้นฐานแบบนี้ว่าเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปทำให้เขา
และนี้รวมไปถึงทุกคนนะฮะผมว่าอย่าเพิ่งไปแบบโวยวายอะไรก็ตามหรือต่อให้ความจริงแล้วก็ไม่ต้องโวยวายก็ได้
อืมก็ก็ดีฮะขอบคุณที่ที่เอ่อเรียกว่าให้กำลังใจณตอนนี้เราก็ไม่ควรไปว่าคนอื่นในในแง่เป็นโซเชียลบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเราก็ respect ในเรื่องของมันดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของพีชพัชระวันนี้